นี้เราจะมีเรื่องราวของสัตว์โลกมาฝากคุณผู้ชม
สัตว์เนี่ยมันมีหลายอย่างหลายชนิดในโลกใบนี้ที่เรารู้จักกัน

เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร ที่ว่าแปลก ค่ะ
ชื่อมันชื่อว่า เห่า ช้าง ช้างอย่างเงี้ยเหรอคะ เห่า
เอาสองสัตว์มารวมกันเหรอสุนัขกับ ช้างกลายเป็นเห่าช้าง เคยเห็นไหมอะ ไม่เคย เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่า เห่าช้างหน้าตาเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ช้าง ไม่ เคย ค่ะ นี่เหรอคะ?
นี่แหละเห่าช้าง ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองไม่ใช่ตุ๊กแกยักษ์ไม่ใช่ตะกวดน้อยหรือว่าจระเข้ตัวน้อย โนนี่คือเห่าช้างครับ เอาไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง ไม่ใช่เลย
ใช่ไหมถูกต้องใช่หรือเปล่าตัวเงินตัวทองใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกัน
แต่แท้ที่จริงมันคือเห่าช้าง
รูปร่างลักษณะมีสีดำเข้ม
มีลายเลือนขวางลำตัวปากแหลมหน่อย
เกล็ดบนมันจะสั้นเกล็ดบนคอมันจะใหญ่แหลม
สังเกตกันแบบนี้ถึงจะรู้ว่ามันคือเห่าช้าง

เขาบอกว่าหนามมันเนี่ยคล้ายกับทุเรียนเลยแหลม
คืออย่างที่บอกมันดูคล้ายกับตะกรวดหรือว่าตัวเงินตัวทอง
แต่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างต้องเรียกมันว่าเห่าช้างครับ
มันเป็นสัตว์ในตระกูลตัวเงินตัวทองนี่แหละ
แล้วที่สำคัญนะมันมีเสียงขู่ฟ่อฟ่อฟ่อเหมือนงูเห่า
คือเสียงเหมือนงูหน้าตาเหมือนตัวเงินตัวทอง
ใช่แล้วล่ะครับมันก็เลยถูกเรียกว่าเห่าช้าง
นิสัยของมันบอกเลยว่าดุร้าย

ถูกต้องเพราะฉะนั้นเจอแล้วต้องระวังให้ดี

มันไม่ใช่เห่าไอ้เห่าช้างนี่มันไม่เห่า

ลักษณะการขู่ของมันคล้ายกับงูเห่านะครับ

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาจับมันออกไป
เพราะมันตกลงไปในบ่อเลี้ยงปลา

สัตว์ชนิดนี้ปัจจุบันนะ
เขาถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่หาพบได้ยาก
ก็ถือว่าสร้างความฮือฮา

ถ้าเกิดว่ามันเป็นสัตว์ในตระกูลเงินตัวเงินตัวทองแล้วล่ะ
มันจะต้องมาให้โชคให้ลาบกับเรา

เหมือนเจ้าตัวเห่าช้างเหรอ
เหมือนตัวเงินตัวทองนี่แหละ

เพื่อเธอทุกอย่างไม่ใช่เพลงพี่อีท
ไม่ใช่พี่อีทพี่อู๋

เขาไม่มีนะพี่อีทวงไฟมีแต่อู๋วงไฟ
อูธนทร โอ้ย เอามั่วอีก
ไปเรื่องพี่อู๋ได้ไงเราพูดถึงเรื่องของเจ้าตัวชื่อว่าเห่าช้าง
เขาช้างก็เคลียร์แล้วแต่มาเคลียร์พี่อู๋กับพี่อีทก่อน

ธนทรส่วนพี่อีทพี่อีท ไม่ใช่อูวงไฟกับพี่อีทธนทรไม่มีนะ พี่อีทวงไฟ
คุณทำอย่างนี้ก่อน แบบนี้ พูดถึงเรื่องของเห่าช้างเนี่ยเคลียร์กันไปเรียบร้อย วิงเวียนศีรษะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจับคืนสู่ธรรมชาติแล้วเพราะว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองถูกไหมเป็นสัตว์หายาก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาเห็นแบบนี้แล้วจะมีมาให้โชคให้ลาบอะไร
ที่บอกไปหรือเปล่าเพราะมันทำมืออย่างนี้ไง
ตะเกียกตะกาย ใช่พอแล้ว